มีหญิงสาวมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน

หลังจากนั้นเธอก็ชวนสามีไปสมัครเรียนที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ระหว่างทางกำลังไปไปเจอกลุ่มวัยรุ่นจากสถาบันดังเมืองแปดริ้วในเจ็ดคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้างเธอค่ะ
จากนั้นเนี่ยนะคะชักปืนออกมาขออภัยชักมีดออกมาขู่
หญิงสาวคนนี้ตระโกนร้องขอชีวิตว่าอย่ามาทำอะไรเลยเป็นผู้หญิง
ก็ยังไม่พอยังจะมารุมทำร้ายเธออีกด้วยนะคะไปดูเหตุการณ์ค่ะ พยายามตามเด็กหาย ขี่รถมาพวกเด็ก ไล่ฟันคนอื่น เดี๋ยวนะ จะแจ้งความพยายามตามจับ
ดูทะเบียน จะเอาทะเบียนไว้แจ้งความนะคะ นี่ค่ะ
ระหว่างทางที่เธอเดินทางไปเธอก็สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ตรงนี้เอาไว้ได้นะคะ
คุณผู้ชมดูไปพร้อมกันช่วงหนึ่งช่วงอ่าช่วงหนึ่งเนี่ยจะเห็นคนซ้อนท้ายเนี่ยนะคะ
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยชักมีดออกมาจากเสื้อคลุม
เพื่อที่จะไล่ฟันเธอค่ะเธอบอกเธอตกใจมากตอนนั้น
หมวกกันน็อกขึ้นมาแล้วก็ตะโกนออกไปว่าอย่ามาทำอะไรหนูเลย
กลุ่มวัยรุ่นก็เบียดรถจักรยานยนต์ของเธอเนี่ยนะคะ

วัยรุ่นเนี่ยพอรถเธอล้มเนี่ยเข้ามาเตะแล้วก็กระทืบเธอสามสี่ครั้ง

มีแผลถลอกที่ข้อศอกหัวเข่าซ้ายแล้วก็เจ็บตามลำตัว
และที่สำคัญเธอเพิ่งคลอดลูกด้วยไงคะ

นี่แหละค่ะวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ขี่รถตามมาประกบ
ผู้ประสบเหตุนะคะคือนางสาวมายุรินพ่วงเชียงอายุสิบเก้าปี
เป็นชาวอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
เธอเล่าเหตุการณ์ค่ะว่าวัยรุ่นมาทำร้ายตัวเธอ
แล้วก็สามีในเจ็ดคนเรียนอยู่ที่วิทยาลัยชื่อดัง
จังหวัดฉะเชิงเซาอะค่ะถามว่าทำไมรู้ว่ามาจากสถาบันไหน
เพราะว่าชื่อสถาบันชัดเจนอยู่ที่เสื้อเธอรู้แล้วมาจากไหน
เธอเห็นแล้วกำลังจะมาทำร้ายก็ร้องขอชีวิต
แล้วก็ขับรถหลบหนีแต่ยังไม่พอก็ยังขับรถไล่ตามเธอ
สุดท้ายมาทั้งเตะทั้งต่อยกระทืบเธอและสามีจนบาดเจ็บ
เธอบอกว่าเธอเพิ่งคลอดลูกมาได้ไม่นานนะคะ
สามีเนี่ยก็อายุสิบหกปีกำลังไปสมัครเรียนกัน
ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์สามีเนี่ยซ้อนท้าย
ก็ระหว่างขี่ไปบนถนนสามศูนย์สี่ช่วงปั๊มน้ำมัน
ในพื้นที่ตำบลเสม็ดเหนือที่อำเภอบางคล้า

วัยรุ่นขี่รถตามมาสุดท้ายก็มาทำร้ายเธอ
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะว่ามาทำร้ายไปเพื่ออะไร
และกลุ่มนี้เป็นใครนะคะแม่ของผู้ประสบเหตุเนี่ยนะคะ
คือนางสาวยุวดีศรีเกษมบอกว่า
ไม่เข้าใจว่านักเรียนกลุ่มนี้จะมาทำร้ายลูกเธอทำไม
ทั้งที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

แล้วก็อยากทราบสาเหตุด้วยว่าทำไมมาทำร้ายลูกสาวของเธอค่ะ

ไม่ใช่ว่าไม่รู้คิดว่าไม่ใช่ว่าไม่รู้น่าจะรู้เพราะน้องพูดแล้วว่าอย่าทำ
คือเสียงที่น้องพูดทุกคนต้องแยกได้ระหว่างเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายคือต้องรู้
แต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงแต่ก็ยังทำ อ่าเรื่องของคดีตอนนี้นะคะ
พันตำรวจเอกรัฐประทุมแก้วผู้กำกับการสภ.บางคล้าก็บอกว่า
ก็สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนนะคะไปตามหาตัวคนร้ายแล้ว
จากหลักฐานต่างๆที่รวบรวมมาได้เพื่อดำเนินการจับกุมผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะคะ